หัวคะแนนจะพาสมาชิกพาคนที่ชอบพักนั้นไปฟังได้
คนมาดูเยอะมีเสียงกรี๊ดเสียงเฮเนี่ยจ้างเปล่า

หัวคะแนนพาไปได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนไปได้
ถ้าคุณไปด้วยความนิยมชมชอบตามปกติไม่ผิดกฎหมาย
แต่ถ้าคุณไปด้วยอามิตสินจ้างคือได้เงิน
ได้เงินเดี๋ยวให้ห้าร้อยไปฟังเขาพูดกันหน่อยแบบนี้

โทษของการที่ไปรับเงินแล้วไปฟังการปราศัยหาเสียงเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันนะครับในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ
เมื่อฤดูหาเสียงเริ่มขึ้นสิ่งที่มาพร้อมกัน
คือการปราศัยหาเสียงของพรรคการเมือง

การเปิดเวทีปราศัยของภาคการเมือง
มีการปรับรูปแบบมาใช้สื่อโซเชียลมากขึ้น
เพราะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกที่
แต่การจัดเวทีปราศัยหาเสียงตามสถานที่ต่าง
ก็ยังคงเป็นที่นิยมของพักการเมือง
เพราะผู้สมัครหรือตัวแทนพักการเมือง
จะได้มีโอกาสพบปะกับประชาชนอย่างใกล้ชิด
ยิ่งประชาชนมาฟังการปราศัยมากเท่าใด
ก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมชมชอบผู้สมัคร

คนเรือนหมื่นเรือนแสนถ้ามาด้วยใจศรัทธา
ก็ถือว่าตื่นตัวต่อการเลือกตั้ง

อย่างนี้ถือว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
การขนคนไปฟังปราศัยโดยมีอามิตสินจ้าง
ผู้สมัครจะไม่ได้กระทำเอง
แต่จะดำเนินการผ่านในหน้าหรือหัวคะแนน

แต่กรกตก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน

อีกประเด็นสำคัญที่ถือเป็นความผิดในการขนคน

ผู้ใดก็ตามจัดยานพาหนะ
นำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปอย่างที่เลือกตั้ง
โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารยานพาหนะ

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท

และยังต้องถูกสารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
แต่การกระทำดังกล่าวจะไม่เป็นความผิด

ที่จัดยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวก

ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด